คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวความรุนแรงความหัวร้อนบนท้องถนนกันหน่อยนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งหัวร้อนขับรถจะไปทำบุญที่วัดไร่ขิงด้วยซ้ำ
หัวร้อนก่อนไปทำบุญ
ใจเย็นหน่อยนะครับใกล้จะถึงวัดแล้วโอ้โหจะไปไหว้พระอยู่แล้วนะฮะ
แต่เกิดเหตุขับรถปาดกันไปปาดกันมากับรถอีกคันหนึ่ง
แล้วท้ายที่สุดเฉียวชนกัน
ผู้ชายหัวร้อนคนนี้โมโหจนขาดสติครับถือเหล็กแป๊บลงมา
ทุบรถของคู่กรณีแบบนี้คุณ
โมโหลงกับรถนะฮะเพราะว่าอะไร
คนขับรถสีบรอนเงินคันนั้นวิ่งหนีไปแล้ว

ใช่ฮะแต่ทีนี้ชาวบ้านรอปภพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นนะฮะ
เขาเห็นเหตุการณ์นี้ก็ไม่กล้าจะเข้าไประงับสติอารมณ์

แล้วดูเขาทุบทุกส่วนเลยคุณไม่ว่าจะเป็น
กระจกประตูกระจกมองข้าง
ไฟหน้าตัวถังเสียหายรอบคันเลย
ภาพคลิปวีดีโอนี้ถูกถ่ายทำไว้นะฮะ

แล้วก็คนกระทำเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ย
ตะโกนต่อว่าเจ้าของรถคันนี้ฮะ
พ่อค้าข้าวมันไก่เดินไปคุมเชิง
แต่ไม่กล้าไปคุมชายคนนี้
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เห็นพี่ยาม

เดินผ่านหน้ากล้องไป เออนะฮะเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นที่หน้าสถาบันกรยาราชนคริน
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ผู้สื่อข่าวของเรารู้ต้นสายปลายเหตุมาแล้วเพราะว่า
ดูจากคลิปรู้สถานที่เรียบร้อย
ก็เลยไปยังโรงพักสามผ่าน

ตำรวจได้นำตัวหนุ่มหัวร้อนรายนี้มาสอบสวนแล้ว
ทราบชื่อภายหลังคือนายชาญวิทย์ดวงมณีอายุยี่สิบเอ็ดปี

ให้การว่าขับรถจะไปทำบุญที่วัดไร่ขิงในอำเภอสามพรานนะ
แต่ระหว่างทางที่ขับรถอยู่นั่น
ก็เกิดขับไปปาดหน้าปาดกันไปปาดกันมา
กับรถนิสันมัชสีบรอนที่มีนายไพโรธบำรุงกิจเป็นผู้ขับขี่
จนเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกันในที่สุดนะครับ
ทำให้ตัวเองโมโหขาดสติถือเหล็กแป๊บลงมา
แต่นายไพโรธคนขับรถสีบรอนเงินเนี่ย

เรื่องต้นตำรวจดำเนินคดีหนุ่มหัวร้อนรายนี้ในข้อหา

รอตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ

คนเป็นคนทำนะคะไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุนะคะ

ครับแล้วก็มันมีผลจากที่รถยุบจากเฉียวชนกันแล้วด้วยไง
ด้านหน้าเนี่ยพังไปแล้วนิดหนึ่งนะคะ